คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับเรื่องราวที่ร้อนสนั่นโซเชียลค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะน้องนิ้งชัญญาค่ะ
ซึ่งเป็นนางเอกเนี่ยค่ะน้องใหม่สวยด้วย
เขาออกมาโต้ข่าวนะคะว่าไม่ใช่มือที่สามของคุณพลอยหอวังนะคะแล้วก็คุณทูศิราชค่ะ
พอออกมาโต้เสร็จปุ๊บคุณผู้ชมโอ้โห ทัวร์ลง

นิ้งเปิดใจกลางงานเปิดตัวหนังเรื่องที่ตัวเองเป็นนางเอก
ล่าสุดเนี่ยค่ะเรื่องร้อยขาเป็นเรื่องตะขาบคุณผู้ชม
ซึ่งสรุปเลยน้องนิ้งชี้แจงว่าเคยรู้จักคุณทูจริง
แต่ยืนยันว่าไม่ได้เป็นมือที่สามทำให้พลอยหอวัง
ซึ่งนับถือกันเป็นพี่สาวเจ็บช้ำน้ำใจค่ะ
ส่วนภาพนิ้งที่ดูสนิทสนมกับคุณทูน่ะ
เป็นภาพนานมาแล้วเนี่ยชาวเน็ตเขาแบบ
เปิดวาร์ฟอะเนาะแชร์กันเยอะมากค่ะ
แล้วก็มีประโยคเด็ดที่เขาแชร์กันเยอะมากนะคะ
บอกว่านิ้งเคารพตัวเองมากพอที่จะไม่เป็นมือที่สามของใคร
อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่บอกว่านิ้งเนี่ยสนิทกับพระเอกดัง

เขาบอกว่าเป็นแค่กลุ่มเพื่อนเดียวกันไม่ใช่แฟนนะคะ

นิ้งยืนยันกับเราเลยนะคะว่าโสดค่ะ
เอาเราไปฟังสัมภาษณ์น้องนิ้งกันหน่อยค่ะ
สำหรับพี่เขาอะนิ้งก็ยังเป็นพี่เขาก็ยังเป็นพี่ที่เรารักแล้วก็เคารพอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยความบริสุทธิ์ใจค่ะจริงๆแล้วเราได้คุยกับพี่เขาตั้งแต่วันนั้นแล้วแล้วเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ ก็นิ้งว่า มันผ่านมานานแล้วแล้วมันเคลียร์ไปจบแล้วมันก็เลยไม่มีอะไรแล้วค่ะในตอนนี้
ตอนนิ้งผ่าตัดพี่พลอยส่งผลไม้มาให้นิ้ง Simple Food นิ้งเจอพี่พลอยพี่พลอยเคยให้บัตรคือคือพี่พลอยก็ยังเป็นพี่ที่เรารักและเคารพอยู่ดีค่ะไม่ว่ายังไงก็ตาม
มือที่สามมันดูเหมือนหมายถึงว่าแบบเข้าไปพัวพันไปยุยงแตกแยกเนาะซึ่งนี้มั่นใจว่ามันไม่ใช่ค่ะ
เนี่ยฉันจะนอนอยู่แล้วฉันจะนอนอยู่แล้วเมื่อคืนโอ้โหผ่านตา
กำลังลากผ้าห่มเลยปรากฏว่าไม่นอนมาแล้ว
ดังในโลกที่แบบคนดังน่ะเขาก็แบบว่าแชร์เต็มไปหมดเลย

คุณพลอยหอวังทูศิราชหลายคนอยากรู้ว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง
คุณผู้ชมนะคะก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ
งานเดียวกันค่ะเจอคุณก๊อฟคุณก๊อฟพิชยะนะคะ
ซึ่งเขาก็สนิทกับคุณนิ้งมาให้กำลังใจด้วยนะคะ
คุณก๊อฟก็ถือโอกาสเคลียร์ข่าวจากภาพหวานล่าสุด

เขียนบอกว่าก๊อฟพิชยะข่าวดีจุดจุดจุดจุด

สรุปแล้วนะคะก๊อฟก็บอกว่าไม่ได้ลงรูปกับแฟนเขาเนี่ยนานแล้ว
ไลฟ์สดขายของอยู่ไลฟ์ครั้งแรกคุณผู้ชม

ติดป้ายราคาผิดรองเท้า สามพันแปดร้อย ก็ไปเขียนว่า สามร้อยแปด
แล้วด้วยความเป็นมือใหม่ใช่ไหมคะขายของไลฟ์สดลืมคิดค่าส่งนะคะ
บอร์ดอันนึงน่ะสามร้อยบาทก็ลืมคิดไง
ขายไปแล้วอย่างนี้ไปฟังเสียงสักเล็กน้อยหน่อยค่ะ
ยังรูปยังไม่มีคุกเข่าใส่แหวนเลยไม่ได้ขอแบบแซวเล่นๆแซว
ไม่มีน้องไม่มีน้องไม่มีน้องครับ ยังยังไม่พร้อมครับยัง
ไม่พร้อมครับครับผมอืม เก็บตังค์ก่อน สรุปก็คือว่าแสดงว่ามีคน
ตังค์ก่อนไม่เห็นเหรอช่วงนี้ไลฟ์ขายของในใน Facebook นะครับผม
ครั้งหน้านะคะน้องบอกว่าไลฟ์เดี๋ยวจะบอกนะคะ
เธอรองเท้าสามพันแปดนางไปติดป้ายเป็นสามร้อยแปดสิบ
อันนั้นก็เศร้าใจอยู่นะอย่าลืมบวกค่าส่งด้วยนะ
ลูกค้าเอฟไปแล้วไงนะก็ต้องให้เขาไปนะ